กรณีที่เสี่ยรับเหมาที่จังหวัดเชียงราย ถูกยิงคาด่านตรวจครับ
มีความคืบหน้าเรื่องนี้มาเมื่อทางตำรวจนำตัวพลทหารมือยิงเสี่ยวรายนี้
ขณะที่เจ้าตัวตอนนี้ยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่
แต่ว่ายอมรับว่าเป็นคนยิงปืนในคืนเกิดเหตุจริงค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สวยจังหวัดเชียงราย
นำตัวพลทหารวันชัยจำปาอายุ ยี่สิบสอง ปี
สังกัดกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ค่ายขุนเจืองธรรมิกราชไปฝากขัง
ที่ศาลมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเม็งรายมหาราชจังหวัดเชียงราย
หลังเข้ามอบตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ในคดียิงนายสอนชัยสถิตรักดำรง
อายุ สามสิบห้า ปีเสียชีวิต ขณะขับรถผ่านด่านตรวจชุมชนบ้านแม่ตำ

พนักงานสอบสวนบอกว่าคดีนี้ยังต้องสอบสวนผู้ต้องหาอยู่ยังไม่แล้วเสร็จ
แต่ว่าครบกำหนดเวลาที่ตำรวจจะควบคุมตัวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงในวันนี้แล้วค่ะ

จะต้องรอสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอีก สิบสอง ปาก
รวมทั้งรอผลตรวจชนสูตรพลิกศพจากแพทย์
แล้วก็รอรายนิ้วมือนะคะของผู้ต้องหา
ที่จะนำไปฝากขังในวันที่ที่นำไปฝากขังเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ
โดยฝากขังรวม สิบสอง วัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่ามีคดีอัตราโทษสูง
ก่อนฝากขังเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวพลทหารวันชัยไปสอบปากคำ
เบื้องต้นเจ้าตัวปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แต่ยอมรับว่ายิงปืนในคืนเกิดเหตุจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไป ชี้ตัวนะคะ
ให้พยานชี้ตัวในทางลับแล้วก็พาไปจุดเกิดเหตุด้วย
พาไปตอนกลางคืนให้ไปยืนไปชี้จุดที่ยิงปืนนะคะ
โดยการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยอยู่ต่อหน้านายทหารพระธรรมนูญที่ควบคุมตัว
ไปส่งให้พนักงานสอบสวนตั้งแต่ต้นด้วย
หลังจากนั้นก็นำตัวไปฝากขังนะคะ
พลตรีสุภโชค ทวัฒน์พีรชัย รองแม่ทัพภาคที่
ก็เดินทางไปที่ว่าการอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายด้วย
ไปพบปะพูดคุยกับญาติของนายสอนชัยผู้เสียชีวิต
หารือกันสักสองชั่วโมงได้ก็ได้ข้อสรุปนะคะแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงกันขึ้นมาค่ะ
พลตรีสุประโชคบอกว่าต้นสังกัดจะมีการช่วยเหลือ
เรื่องของการจัดงานศพค่าฌาปนกิจศพค่าซ่อมรถ
ในส่วนของคดีอันนี้ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ญาตินายสอนชัยบอกด้วยนะคะว่าต้นสังกัดของผู้ต้องหา
ก็จะมีการมาช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่
เพราะว่าตอนนี้หมดเงินกับค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าทำศพไปแล้ว
ค่าเดินทางร้องขอความเป็นธรรมค่าฝากศพค่าใช้จ่ายอื่นๆ

ตอนนี้ก็หาเลิกนำศพของนายสอนชัยที่เก็บเอาไว้
มาทำพิธีฌาปนกิจตามประเพณีกันต่อไปค่ะ ครับ